คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงานสวดพระอภิษฐรรมศพพี่โอวรุธกันบ้างนะครับ

ก็มีบรรดาคนที่รักพี่โอวรุธไปร่วมงานจำนวนมาก
แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับครอบครัวก็นับเป็นพระกรุณาธิคุณนะครับ
ที่ทางด้านของพระเจ้าวรวงเถอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศนั้น
ได้มีการประทานพวงกรีดให้แก่ครอบครัวของคุณโอวรุษนะครับ

นายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
อันเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพนายวรุษวรธรรมที่สาราหัดสหงษ์มหาคุณานุสร
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยมีนายแรมวรธรรมพร้อมครอบครัวและก็เพื่อนนักแสดงตั้งแถวรอรับ
สร้างความปราบปลื้มในพระกรุณาธิคุณต่อครอบครัววรธรรมอย่างหาที่สุดมิได้ครับ
ส่วนบรรยากาศของการสวดพระพิธรรมศพในคืนที่สองนั้น
ก็มีแขกเรือศิลปินดารามาร่วมงานกันอย่างคับข้างนะครับ
ทั้งคุณแหม่มจินตราสุขภัทรดาราคู่ขวัญจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
คุณนกชัดชัยคุณนกสินใจพี่ไก่วรายุทธ์
ก้อยทาริกาแล้วก็พี่กรอบสุขจารุจินดานะครับ
รวมถึงเพื่อนในวงการอีกมากมายนะครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายคุณนีโนเมธานีบุรณสิริ
เดินทางมาถึงที่ศาลาหัสหงษ์มหาคุณานุสรได้เห็นอะไร
รู้ไหมคุณนี่ครับ หุ่นสแตนดี้ขนาดเท่าตัวจริงของคุณโอวรุธ

แฟนคลับเขาทำไว้ให้เก็บไว้ที่บ้านหางดง
ญาติของคุณโอได้นำมาตั้งไว้ที่สาลานี้
ทั้งสองคนคือคุณนีโน่และคุณปิงปอง
พอเห็นรูปสแตนดี้แบบนี้

จริงแล้วคุณโอไม่ชอบเป็นโกเบอริ

แต่ชอบเป็นนายแบบมากกว่า
ฟังเสียงของพี่นีโน่และคุณปิงปองกันนะฮะ
คนอาจจะนึกว่าโอชอบรูปโอเป็นโกโบรินะครับ
โอไม่เคยชอบลูกโอเป็นโกโบริ

รูปตอนเป็นนายแบบโอ้ชอบเป็นนายแบบที่สุด

ดูแล้วก็นึกถึงอนาถภูวนัย

กันเลยเออคล้ายๆกันเหมือนกันหล่อเหมือนกันนะเออ เอาเอาเอาให้เห็นพี่โอมเลยชัดๆเลยค่ะ
สะดุ้งอะเดี๋ยวเดินเข้ามา

เป็นสแตนดี้รูปของพี่โอวรุษนะครับ
จากใกล้ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพี่โอวรุษ
ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้แล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับงานศพของคุณโอวรุธจะมี
สวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดวัน
จากนั้นจะเก็บไว้๑๐๐วัน
เพื่อรอทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ
สำหรับการเก็บศพหนึ่งร้อยวันนั้นนะครับ
นีโน่ก็บอกว่าเตรียมหาสถานที่เก็บศพ
เนื่องจากทางวัดแจ้งว่าสาราวัด
ไม่สามารถที่จะเก็บศพได้ตามคำขอ
ซึ่งเมื่อได้สถานที่แล้วก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบต่อไปนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะครับ
ได้เดินทางไปที่บ้านของพี่โอวรุษ
ตำบลน้ำแพร่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ไปพบกับพี่หมวยแม่บ้านคนสนิท
ซึ่งพี่หมวยเนี่ยโอ้โหเป็นคนดีมากนะคุณ
เป็นคนที่คอยดูแลครอบครัวของพี่โอวรุษ

ใช่ครับดูแลคุณโอในยามที่เจ็บที่ป่วย
ดูแลคุณแม่และคุณพ่อของคุณโอในยามที่แก่ชรานะครับ
นี่แหละครับพี่หมวยก็เปิดห้องนอนของพี่โอวรุษให้ดู
โดยเมื่อลูกค้าหรือว่าแฟนคลับมาที่ร้านบ้านวรุษ

หมวยก็จะเรียกพี่โอออกมารับแขกทุกครั้ง
หมวยเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนที่พี่โอจะจากไปเพียงแค่สามวัน

และกล่าวฝากให้ดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะครับ
เป็นรังใช่ไหมที่พี่โอพูดถึงว่าเป็นรังมีรังยังไง

แล้วก็บอกมาคราวนี้มาเลี้ยงขอบคุณนะ
สำหรับที่ดูแลโอดูแลพ่อดูแลแม่

ไม่ใช่พี่ไม่ได้ขอบคุณสักทีไง
อันนี้ขอบคุณแบบเป็นทางการอะไรอย่างนี้
แต่เราก็มีรางสังหรณ์ตรงนั้น
วันนั้นแกพูดอะไรกับพี่หมวยเป็นพิเศษ
ขอกอดเขาก็ขอกอดพี่หมวย
หมอขอกอดหน่อยนึงเพื่อที่จะขอบคุณที่ดูแลแม่
ใช่ค่ะฝากบอกว่าถ้าเกิดพี่พี่ไม่อยู่หรืออะไร

แต่ต่อไปพี่หมวยก็จะต้องดูแลไปจนกว่าวินาทีสุดท้ายอะค่ะ

หมวยก็จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณโอต่อไปนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่บ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
คือคุณพ่อแรมแล้วก็คุณแม่อรพินนะครับ
ก็ยังพักอาศัยใช้ชีวิตสองคนตายายตามปกตินะ
เมื่อวานก็มีญาติมีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาให้กำลังใจ
ก่อนที่คุณพ่อแม่จะไปร่วมงานสวดพระพิธรรมที่วัดพระสิงห์ในช่วงเย็นนะครับ
คุณพ่อให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลาที่ลูกชายกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย
ที่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ที่ร้านกาแฟเนี่ย
บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้เป็นพ่อดีใจมาก
รู้มาโดยตลอดนะครับว่าลูกชายต้องเจอกับปัญหาชีวิตเยอะมาก
ถูกคนหลอกมาสารพัดพอได้กลับมาอยู่ที่บ้านก็ได้ใกล้ชิดกันดูแลกันมากยิ่งขึ้น
สัมผัสได้ว่าลูกชายมีความสุขมากยิ่งขึ้นหลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้นะครับ
รับว่าช่วงแรกร้านกาแฟขายดีมากได้วันละหลักหมื่น
แต่หลังจากนี้คือก่อนที่คุณโอจะเสียชีวิตร้านกาแฟก็ซบเซาไปไงคุณ
ขายไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่หลังจากนี้ที่ลูกชายไม่อยู่ก็ต้องอยู่กับแม่แค่สองคน
สองคนตายายก็ไม่อยากให้โอต้องเป็นห่วงจะอยู่กันแบบนี้แหละก็จะมีแม่บ้านมีพี่หมวยนะ
มีญาติญาติแล้วก็มีเพื่อนของลูกชายคอยมาดูแลสุขภาพของพ่อแข็งแรงดี
ห่วงแต่เรื่องของโรคหัวใจนะครับส่วนแม่สุขภาพแย่หน่อยก็ต้องดูแลกันไปนะบอกกันแบบนี้
แต่ก็บอกโอ้ลูกไม่ต้องห่วงนะลูกนะนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คุณโอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ หลายสื่อนั่นแหละก็จะขอไปเอ่อรายการหลายรายการจะขอติดต่อไปถ่ายภาพ
คุณพ่อบอกว่าอยากให้เก็บภาพที่ดีเก็บเป็นความทรงจำดีมากกว่าแล้วก็ห้องนอนของพี่โอเนี่ยคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาด
ไม่ให้ใครไปยุ่งไม่ไปเคลื่อนย้ายสิ่งของอะไรเลยนะคะ